คุณผู้ชมเคยไหมเวลาออกไปต่างจังหวัด
หรือว่าเดินทางออกนอกบ้านขับรถขับราไป

แถวพวกปั๊มพวกที่เขาขายคอนโดอะไรอย่างนี้
แท่งเป่าลมแล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตลอดเวลา สองแขนมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีแขน ถ้ามันไม่มีแขนมันอย่างเงี้ย เหมือน
เหมือนไส้เดือนโดนน้ำเกลือ

แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูมิติใหม่ของตุ๊กตาเป่าลม

ตาเป่าลมยุคนี้เนี่ยต้องแบบไหน

โอ้โหผมนึกว่าในประเทศไทยมีคนเดียวที่ทำได้คือพี่ตู้ดิเรก
น้องใบตองก็ทำได้เหรอครับเนี่ย

คือจริงแล้วอยากจะบอกว่าถ้าเกิดตุ๊กตาเป่าลมไม่ว่าง

เขาจ้างยืนตามปั๊ม ตามคอนโด
ช่วงนี้หาเงินเลี้ยงปากท้องอยู่

โอ้โหหัวทิ้มเลย

มีหน้ามืด อะ เอาสิ หน้า มืดไปหมดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นมิติใหม่แห่งตุ๊กตาเป่าลมไงคุณ
เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้อยากเต้นตาม

ผ่านไปผ่านมาอย่างนี้
เห็นแล้วโอ้ทำไมมันถึงเต้นได้รุนแรงขนาดนี้
เป็นมิติใหม่จริงดูท่าทางนางน่าจะเก็บกฎพอสมควร

ออกจากบ้านมาก็เลยเต้นแรงแบบนี้นะคะ
แต่ก็เออเอ้าคุณมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยอะ
มันอยู่น่าจะเป็นเมืองจีนป่ะ อยู่ในเมืองจีน
ใช่ค่ะก้มเงยก้มเงย
แบบนี้ก็ระวังหน้ามืดเหมือนที่ฉันเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะส่งไปเข้าคลาสเรียนเต้น
ดูสิว่าถ้าเกิดว่าเต้นขนาดนี้ได้เนี่ยจะเต้นบีบอยเอาหัวลง

ขานี่อยู่ข้างบนเลยติ้วอย่างนี้เลยนะคุณ
สุดยอดค่ะเป็นขั้นสุดของตุ๊กตาลมแห่งปี สองพันสิบเก้า จริงๆ ปรบมือ
ปรบมือ ปรบมือให้ดิฉันหน่อยปรบมือ เก๋ อะทุก
ท่าแบบล้ำขึ้นทุกวันทุกวัน
เอาจริงนะอันนี้ไส้เดือนไม่น่าจะโดนน้ำเกลือแล้ว

แล้วดูสภาพหัวดิฉันตอนนี้ด้วยนะคะ

ปิดลมหมดแล้ว ถ้าเปิดลมขึ้นมา
ดิฉันว่าสูบสูบคุณชนะดูบ้าง
ชนะ สูบลมสูบลม

เกรงใจพนักงานขายเครื่องกองน้ำด้วยวันนี้

ค่ะคุณจะขายเครื่องฟอกอากาศต่อไหมคะ?

เนี่ยคุณก็เหมือนดิฉันแหละ
ดิฉันก็รับยืนข้างปั๊ม

ใครอยากติดต่อสองคนนี้ติดต่อดิฉันก่อนนะคะ